ครับวันนี้โอ้โหเป็นพาดหัวตัวใหญ่มาก

เรื่องการเมืองตู่สั่งจับตานโยบายพักการเมืองใช้หาเสียง
เป็นพาดหัวสองบรรทัศน์ตัวโตในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ของวันหยุดแบบนี้นะครับ
ก็เรื่องของนโยบายพักต่างที่ตอนนี้ทางพักเอาไปพูดคุยกับประชาชน
คือไปปราศัยกันบ้างลงพื้นที่พบปากประชาชน
มีแนวคิดออกมาบ้างอย่างเช่น
ตกลงอันนี้มันคือหาเสียงหรือยังพี่บุ๊คเนี่ยมิ้นสงสัยมากเลย

คือตอนนี้ยังไม่ได้รับสมัครผู้สมัครสอสอเลย

ก็อาจจะเป็นแค่การที่จะเอานโยบายพักเนี่ย
ไปเปิดเผยหรือว่าแนะนำสมาชิกพักให้ประชาชนได้รับทราบ
ยังไม่ได้หาเสียงเฉพาะทางให้แก่ใครทั้งสิ้น

ก็สามารถที่จะไปบอกนโยบายต่าง
ภาคการเมืองต้องการจะทำให้กับประชาชน

เปลี่ยนสอบประกอบเป็นโฉนดให้เกษตรกร

ใช่ลดราคาค่าโดยสารต่างเมรถไฟจะทำได้ยังไง
นโยบายต่างต้องปฏิบัติได้จริง
และจับต้องได้นายกเลยบอกว่าจับตามองนโยบายของพรรคต่างนะครับ
และขณะที่กรกตประกาศระเบียบวิธีการหาเสียงและค่าใช้จ่าย
ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
เพิ่มเติมในราชกิจจานุเบกษาถึงเก้าฉบับแล้วนะครับ
โดยเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ระเบียบคณะกรรมการ

มีทั้งระเบียบการหาเสียงและลักษณะต้องห้าม
หลักเกณฑ์และวิธีการหาเสียง
อันนี้เป็นสิ่งที่หลายพักจับตามองอยู่นะครับ
ที่ให้ผู้สมัครและพักต้องแจ้งช่องทาง
แจ้งรายละเอียดตั้งแต่วันรับสมัคร
ส่วนกองเชียร์ต้องระบุตัวตนชัดเจน
หากใช้เงินเกินหนึ่งหมื่นต้องนำไปคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายพัก
อกจากนี้ยังให้อำนาจกรกตสั่งแก้ไขและลบข้อความได้ทันที
หากพบการหาเสียงที่ผิดข้อห้าม
อกจากนี้ยังมีระเบียบเกี่ยวกับเงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสอสอ
ที่กำหนดให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งสอสอแบบเขตแต่ละคน
ต้องใช้จ่ายในการเลือกตั้งไม่เกิน๑ล้านห้าแสนบาท
ส่วนพักการเมืองต้องใช้จ่ายในการเลือกตั้งสสได้ไม่เกินพักละ สามสิบห้า ล้านบาท
นี่เป็นระเบียบที่กรกตได้ออกมานะครับ
ส่วนเรื่องที่เป็นพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
ว่านายยกสั่งจับตามองนโยบายของพักต่าง
โดยเฉพาะนโยบายขายฝัน ให้จับตามองทุกค่ายเลยนะนะครับ
เรื่องนี้เปิดเผยจากนายพุทธิพงศ์ปุณกันรองโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
ระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชา
สั่งการให้ทุกหน่วยงานติดตามนโยบายต่างที่พักการเมืองนำเสนอ
เพราะหลายเรื่องพูดถึงการใช้งบประมาณที่มากพอสมควร
คำนึงถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นด้วย
ไม่อยากให้ประชาชนมองแบบผิวเผินและสับสนเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้
จับต้องไม่ได้หรือว่าเป็นจริงไม่ได้
ถ้าพบว่ามีการบิดเบือนนโยบายของรัฐบาลหรือสิ่งที่รัฐบาลได้ทำ
โดยงานที่เกี่ยวข้องต้องออกมาชี้แจงทันทีนะครับ
นโยบายของภาคการเมืองแน่นอนทุกภาคการเมืองมีสิทธิ์ที่จะเสนอนโยบายต่างๆได้
ตามสิ่งที่แต่ละคนแต่ละภาคเขาคิดนะครับ
แต่ก็ต้องประกอบกับการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนด้วย
ว่าข้อมูลต่างหรือนโยบายต่างที่เสนอมานั้นเนี่ย
มันสามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้จริงหรือไม่ในทุกมิตินะครับ
ก็ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนสับสน
รวมถึงนโยบายเรื่องของที่ดินสอบประกอบด้วยนะฮะ
ค่ะซึ่งบรรดาพักการเมืองเองก็ยังคงเดินหน้าเปิดตัวหาเสียงกัน
เปิดตัวชี้แจงนโยบายแล้วกันนะกันอย่างเต็มที่ค่ะ
นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็บอกเลยว่า
ไม่ว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นวันไหนของเดือนมีนาคม

เริ่มแล้วครับเริ่มว่ามีกระแสออกมาเดือนมีนาคม
ไม่ว่าจะเกิดขึ้นวันไหนของเดือนมีนาคม
พรรคประชาธิปัตย์พร้อมทุกเมื่อค่ะไม่มีปัญหา

ช่วยใส่ใจเรื่องการลงพื้นที่ปราศัยของทุกพักการเมือง

หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นไงคะที่พักเพื่อไทย

ไม่ให้ใช้เวทีปราศัยที่พยาวอย่างกระทันหัน

ใช่ทางอบตพยาวเขายกเลิกสถานที่
เรื่องตรงนี้ถูกพักการเมืองหลายพักจับตามองอยู่เหมือนกันนะ
ตกลงแล้วคอสชอนุญาตหรือไม่อนุญาต
หรือมีการห้ามปรามอย่างไรในเรื่องของการใช้สถานที่ราชการนะครับ
พูดถึงเรื่องของไปปราศัยหาเสียงที่พยาว
ก็ต้องพูดถึงเจ๊หน่อยหน่อย คุณหญิงสุดารัตน์นะครับ ถูกต้อง
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์เลือกตั้งพักเพื่อไทย
บอกว่าตอนนี้ว่าที่ผู้สมัครสอสอพยาวของพรรค
ก็เตรียมดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่สั่งยกเลิกนะ
โดยอ้างว่าได้รับคำสั่งจากผู้ใหญ่ในกรุงเทพ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าที่ต้องออกมาพูด
เพราะระยะหลังเนี่ยเริ่มถูกปฏิบัติแบบไม่เป็นธรรม
ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถูกเลือกปฏิบัตินะฮะ
เจอบ่อยแบบนี้นะคะฟังเสียงท่านหน่อยค่ะ
ท่านมีอำนาจจะรังแกข่มเหงเรายังไงก็ทำไปนะคะ
เพราะว่าไปห้ามเขาไม่ให้ใช้อำนาจในการข่มเหงเราก็คงทำไม่ได้
แต่แนวทางข้างหน้าควรจะมีความชัดเจน
อย่าอ้างว่าสถานที่ราชการ ไปใช้ปราศัยไม่ได้
ก็ในเมื่อพรรคที่สนับสนุนพวกท่านท่านก็ให้ใช้

ถ้าการเลือกตั้งไม่เป็นธรรมไม่เสรีเนี่ย
ในที่สุดก็จะเป็นปัญหาสำหรับบ้านเมืองอีก
นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกไปยังผู้ ที่ ไม่ยอมรับ
ให้กระบวนการประชาธิปไตยมันเดินเนี่ย
ว่าอย่าทำสิ่งเหล่านี้ให้เป็นอุปสรรค
ต่อการพัฒนา ของบ้านเมืองต่อไป

ว่าตกลงสถานที่ราชการให้ใช้ได้
หรือใช้ไม่ได้หรือว่าใช้ได้เฉพาะบางพัก

ว่าการลงพื้นที่รับฟังปัญหาของพักที่จังหวัดพยาว
มีประชาชนมาร่วมงานน้อย
โดยเผยแพร่รูปภาพเวทีปราศัยที่มีผู้ฟังไม่กี่คน
แล้วก็ส่งไปแชร์ไปตามโลกโซเชียล
ทั้งที่ภายในงานมีประชาชนเข้าร่วมรับฟังจำนวนมาก

ขออย่าโยงพักพลังประชาบรัฐเกี่ยวกับกรณีอบจพยาว
ไม่อนุญาตให้พักเพื่อไทยใช้สนามกีฬาปราศัย
เพราะไม่เกี่ยวกันเลยไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ

ก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติเนี่ย
ออกเดินพบปะในหลายจุดของจังหวัดลำพูน
ตอนนี้ขึ้นเหนือนะครับที่ตลาดสดหนองดอก
พร้อมพูดถึงกรณีที่มีบางพื้นที่
เดินเข้าไปแล้วประชาชนแสดงอาการไม่ต้อนรับ

คือประชาชนแบบว่าก้มหน้าก้มตาไม่คุยด้วยเลย
บางคนก็แบบเบะปากอะไรแบบนี้
พ่อค้าแม่ค้านะบางคนเห็นนายสุเทพเดินเข้าไปหาที่แผง
แต่ทำเป็นกดโทรศัพท์ไม่หันหน้าไปคุยกับนายสุ

เรื่องนี้นะครับนายสุเทพนะครับก็บอกว่าถือเป็นเรื่องไม่ปกติ
ซึ่งก็จะเดินหน้าพบประชาชนต่อไปให้เข้าถึงพักให้มากขึ้น
ยิ่งมีคนต้านมากก็จะยิ่งเดินมากขึ้นเท่านั้นนะครับ
ซึ่งปรากฏว่ามีชาวบ้านรายหนึ่งได้ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊ก
นำน้ำขมิ้นส้มปล่อยออกมาสาดไล่ในจุดที่นายสุเทพเดินผ่านหน้าบ้านของตัวเอง

พรมแบบนี้เวลาคนเหนือเขาเอาน้ำขมิ้นส้มปล่อยทำพิธี

ไม่ดี พังไป

คุณสุเทพเขาบอกว่าเขายังเดินหน้าต่อ

คืออยู่จุดนี้ต้องหนักแน่นนะคะ

ขณะที่ประเด็นที่กรกต.
มีมติเตรียมยื่นให้สารรัฐธรรมนูล

กรณีถือหุ้นสัมปทานของรัฐนั้นนะครับ

ตราบใดที่สารรัฐธรรมนูญยังไม่
วินิจฉัยว่ารัฐมนตรีเหล่านั้นมีความผิด
รัฐมนตรีทั้งสามคนก็ยังถือว่า
เป็นผู้ที่ไม่ขาดคุณสมบัติ
ก็เทียบได้กับคดีของนายดอนประมัติวินัยนะ
ที่เรื่องของการถือหุ้นเรื่องของภรรยาอะไรเนี่ยนะครับ
ที่สุดท้ายแล้วสารก็วินิจฉัยว่า

จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมา

รัฐมนตรียึดแนวดอน

นายสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีกระทรวงวิทย์

พออยู่ในส่วนของพักการเมืองด้วย

ตั้งแต่รอบแรกที่ประกาศเปิดตัวออกมา
จนบัตรนี้ยังคงยืนยันหนักแน่นว่า ครับ
ยังอยู่ก็ต้องรอ เดินหน้า เดินหน้าต่อ
แล้วก็รอตามรอยของนายดอนประมัติวินัยอยู่ไงฮะ